ศาสนิกชนหรือว่าคนที่ชื่นชอบการถวายของให้กับพระ
ดูคลิปนี้หน่อยแล้วบอกหน่อยว่า
การพูดแบบนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้เหมาะสมแล้วหรือเปล่า
ปัจจัยที่โยมให้มาในวันนั้น อัตมาเอามา ฉัน ในวันนี้แล้ว
อิ่มจัง เพราะตังของญาติโยม
ไม่ว่าจะฉันจะสักกี่แก้วก็เพราะว่าตังค์ของญาติโยม

เจริญพรนะคุณโยม โอ้โหอิ่มจังเพราะตังของญาติโยมอีกดราม่าอะไรคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ที่ฉันกาแฟราคาแพงแล้วก็บอกว่าปัจจัยที่ให้มาในวันนั้น
ทำให้อาตมาได้ฉันในวันนี้แล้วก็ประโยคต่างเนี่ยเหมาะสมแล้วหรือ

โลโก้ร้านเอาคุณผู้ชมน่าจะรู้ว่าแพงไหมแพงนะ
ว่าการถ่ายคลิปแล้วใช้วาจาแบบนี้

ว่ารู้ไม่เท่าทันที่กล้านำปัจจัยมาถวายให้พระ

ตอบสนองความต้องการในสิ่งที่มีราคาแพง

พระพยอมมองว่าอย่างไรอีกนะ

คิดว่าพระองค์นี้เหมือนจะเย้ยหยันโยมว่า โง่เอาเงินมาให้อาตมา
อาตมาก็เลยไปใช้อย่างกินหรูอยู่แพงการกระทำแบบนี้ เป็นการย่ำยีศรัทธา
เขาก็รู้กันว่าไอ้นี่มันแพง พระต้องมักน้อยสันโดษสมถะเรียบง่าย
ถ้ากินหรูอยู่แพง มันก็ไม่ใช่ น้องท่านพี่ท่านทั้งหลาย
ทนุบำรุงพระศาสนากันบ้าง อย่าทำมาตัวเป็นมอดเป็นปวก
กัดกร่อนศรัทธาประชาชนเลย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ ทิ้งท้ายนะ อืม
พระพยอมท่านทิ้งท้ายว่าการฉันน้ำไม่ใช่เรื่องผิดอยากฉันก็ฉันไป
แต่การมาถ่ายคลิปใช้คำพูดเย้ยหยันและนำไปโอ้อวดนั้น
มิใช่กิจของสงฆ์ที่ดีควรพิจารณาตนเองครับ